สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อเรื่องนี้นะ
เพราะถ้าเราไม่สู้ เราไม่มีความคิดเห็นเสนอแนะ
มันจะทำให้เราลำบากกันอีกเยอะเลยเรื่องค่าไฟฟ้าเนี่ย
ผมเริ่มต้นสัปดาห์นี้เมื่อวันจันทร์
ด้วยเรื่องหยิบยกเอาเรื่องค่าไฟนี่แหละ มาขีดเส้นใต้
วันนี้วันศุกร์ปิดท้ายสัปดาห์ ขอเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
ปิดท้ายสัปดาห์อีกทีหนึ่ง เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่
เราจะต้อง แสดงความคิดความเห็นกันให้หนักแน่น
ว่าคราวนี้ถ้าพิจารณาขึ้นค่าไฟฟ้ากันอีกรอบหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นห้าบาทกว่าหรือไปถึงหกบาท เราจะ เดือดร้อน
กันหมดโดยเฉพาะ นักธุรกิจ
วันนี้มีความคิดความเห็นข้อเรียกร้อง จากนักธุรกิจภาคการท่องเที่ยว
มาอีกลายหนึ่งแล้วครับ คุณสลินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์
นายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ด ซึ่งน่าจะเป็นตัวแทนของภาคการท่องเที่ยว
ของเอกชนได้ เธอบอกว่าอย่างนี้ครับ
สถานการณ์โควิดที่ผ่านมา สองสาม ปีผู้ประกอบการบนเกาะเสม็ด
รายได้ก็ถดถอย บรรยากาศการท่องเที่ยวไม่ดี
ให้เพิ่มขึ้นมาอีก ผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ได้รับผลกระทบกันหมด
แม้กระทั่งชาวบ้านเกาะเสม็ดก็ไม่มีกิจการก็ได้รับผลกระทบทั่วหน้า
ถามว่า รัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่
น้ำมันก็สูงค่าครองชีพก็สูงแต่ค่าแรงก็ยังเท่าเดิม
ณเวลานี้ยังไม่ได้เข้าสถานการณ์ปกติ
ประเทศทุกประเทศจะเปิดไหม เพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา
ขณะนี้ทุกคนบอบช้ำกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษี
ค่าธรรมเนียมภาษีโรงเรือนภาษีป้ายขึ้นมา
เปอร์เซ็นต์ เอาแล้วค่าไฟจะมาเพิ่มขึ้นอีก
ผู้ประกอบการแบกรับภาระช่วงโควิด สองสาม ปีที่ผ่านมา
ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ช่วงนั้นเนี่ยผ่อนปลนเรื่องค่าไฟ
ตอนนั้นไม่มีนโยบายตัดกระแสไฟฟ้า
ตอนนี้ก็ยังมีการตัดกลับมาตัดเหมือนเดิม
รวมทั้งเกิดเหตุการณ์ท่อน้ำมันดิบรั่ว ลงทะเลซ้ำเติมเข้าไปอีก

เขาชื่อคุณนพดลตั้งทรงเจริญ
คุณนพดลบอกว่า อยากเรียกร้องให้ลงมาดูทุกระดับ
มีทางเดียวถ้ารัฐไม่ช่วยก็แย่เลย
คนระดับไหนรายได้เท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายเพียงพอไหม
ถ้าไม่พอจะทำยังไง

ก็ต้องไม่ปรับขึ้นค่าไฟฟ้า

คือไฟฟ้าสุดท้ายก็จะขึ้นหมด
แต่ว่าคนระดับร่างให้น้อยหน่อย

วันนี้ต้องช่วยเหลือคนระดับล่าง

ส่วนระดับบนยังไม่ค่อยกระทบ

คนชาวบ้านพักอาศัยต้องโดนบวกค่าไฟอีกเท่าไหร่

ปัญหานี้จะต้องมีการช่วยเหลือภาคธุรกิจ

เสียงโอดอวยจากหลายภาคส่วน
ที่ ที่มีต่อเนื่องมา สองสาม วันแล้ว
ผมคิดว่าตอนนี้รัฐบาลก็นั่งไม่ติด

บิ๊กตู่จะถกเรื่องอุ้มค่าไฟ

จะมีการประชุมกรรมการนโยบาย

เพื่อจะขับเคลื่อนมาตรการบริหารจัดการพลังงานในสถานการณ์วิกฤต
เดือนตุลา ธันวา ที่ชัดเจน
รวมทั้งจะพิจารณาสถานการณ์แนวโน้มค่าไฟ
หลังจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
อยู่ระหว่างเปิดรับฟังความคิดเห็น
ที่จะทำให้ค่าไฟเพิ่มจาก สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหน่วย
ปรับขึ้นไปถึง ห้าบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
และอาจจะไปถึงหกบาทสามสตางค์ต่อหน่วย
ส่วนกระทรวงพลังงานเนี่ย
เบื้องต้น กระทรวงพลังงานจะเสนอ กพช.
ดูแลค่าไฟฟ้าให้ประชาชนแน่นอน
เพราะจากมาตรการบริหารจัดการพลังงานในสถานการณ์วิกฤต
ราคาพลังงานในช่วงเดือนตุลา ถึงธันวา
กพชอนุมัติไปก่อนหน้านี้
จะมีมาตรการลดพึ่งพาก๊าซธรรมชาติเหลว

รวมทั้งเพิ่มโรงไฟฟ้าจากถ่านหิน

เพิ่มไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนด้วย
รวมทั้งยังมีมาตรการประหยัด
จะทำให้ต้นทุนค่าไฟลดลง
แต่ต้องพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนี่ของกระทรวงพลังงาน

สุดท้ายเรื่องนี้จะต้องได้รับการดูแลแก้ไขเยียวยาอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนครับ
รัฐบาลปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้
นี่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แต่ในทางยาวเนี่ยเชื่อเถอะครับว่าเรามีปัญหาเรื่องราคาพลังงานแพงเนี่ย ต่อไปอีกนาน
น้ำมันแพงก๊าซแพงค่าไฟฟ้าแพงหนีไม่พ้นหรอกครับ
ยูเครนยังรบกับรัสเซียอยู่อย่างนี้เนี่ย
ฉะนั้นต้องวางแผนแก้ปัญหาในระยะยาว
ซึ่งมีข้อเสนอจากภาคเอกชน
โดยเฉพาะเรื่องการผลักดันให้มีการใช้พลังงานทดแทนและโซล่ารูฟ
เมื่อกี้เห็นภาพ solar roof เนี่ยท่านจะได้รู้ว่าอ๋ออย่างนี้แหละเขาเรียก solar roof
เพื่อลดการนำเข้าแก๊สธรรมชาติ ที่ผลิตไฟฟ้าในระยะยาว
การไฟฟ้าสามแห่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ต้องลงทุนทำพลังงานสีเขียวตั้งแต่ตอนนี้ ไม่กี่ปีข้างหน้าต้นทุนก็จะลดลง
ขอให้รัฐบาลช่วยเหลือ คือปัญหาการแก้ปัญหาของแพง ลดค่าครองชีพและต้นทุนพุ่ง
ก็ต้องใช้เงินลงทุน แล้วเขาจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญในการดูแลอีก
แต่ถ้ารัฐทำให้มีพลังงานสีเขียว เหมือนระบบไฟฟ้าในปัจจุบันจะถือเป็นเรื่องดี
แต่พูดแล้ว ไม่ทำ ทำกันก็ทำกันไม่จริง สุดท้ายเราก็มาเจอปัญหา
ที่เราแก้ไม่ตก เดือดร้อนกันไปหมด คนใช้ไฟก็เดือดร้อน รัฐบาลก็เดือดร้อน
ข้อเสนอให้ใช้เรื่องการลดหย่อนภาษี สำหรับผู้ติดตั้งโซลารูฟ
เขาก็เสนอกันมานานแล้วจะได้เป็นแรงจูงใจ ก็ไม่มีความคืบหน้า
ฉะนั้น เรื่องการส่งเสริม พลังงานทางเลือกอย่างจริงจังเนี่ย ถึงเวลาแล้วครับ
แล้วควรจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่พรรคการเมือง จะเอาไปบอกกับประชาชนว่า
ถ้าเลือกพรรคเขา เขาจะให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเรื่องพลังงาน
เขาจะให้ความสำคัญกับการส่งสามส่งเสริมพลังงานทางเลือกยังไง
พลังงานพัดลมพลังงานทางเลือกพลังงานกังหันลมอะไรต่างๆเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ เขาก็ฟื้นตัวและได้กำไรแล้ว
ทำยังไงที่จะ ให้มาช่วยเหลือประชาชนกันนี่เป็นโจทย์ของรัฐบาลนะครับ
และผมคิดว่าควรจะเป็นโจทย์ของพรรคการเมืองต่างๆด้วย
เพราะเรื่องนี้คือวาระแห่งชาติ เรื่องค่าไฟฟ้าแพงเรื่องพลังงานแพงเนี่ย
ถ้าดูข่าวในหลายประเทศทั่วโลก
เขา เริ่มเดินขบวนขับไล่รัฐบาลกันแล้ว
เพราะว่าแก้ปัญหาให้ไม่ได้ คนเดือดร้อนกันทั่วไปหมด

แล้ววันนี้คนไทยเราเนี่ย ถามว่าเราจะพึ่งใคร

และเราหวังว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
เราจะได้รับการช่วยเหลือดีขึ้น

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ